พากลับมาดูเรื่องราวของสองพี่น้องนะ
เป็นเด็กชายทั้งคู่เลยอายุหกขวบกับสามขวบ
คือบางวันก็ต้องอยู่ด้วยกันตามลำพัง
เพราะแม่ออกไปกรีดยางแล้วก็ทิ้งเขาไว้
อยู่กันข้ามคืนแบบนี้แบบอดหยากนะฮะ

ก็เข้าไปดูแลช่วยเหลือเท่าที่ชาวบ้านจะทำได้นะครับ
แล้วก็สภาพที่พักอาศัยก็เป็นขนำหรือว่ากระท่อมปลายสวนแบบนี้
ทีนี้ชาวบ้านก็แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

แล้วก็ตามตัวแม่ของเด็กทั้งสองเจอแล้วนะ
เพราะว่าตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเนี่ยคุณดูสิ
เด็กน้อยสองคนคือก็ตามภาษาเด็ก
ก็ยังเล่นสนุกสนานยังยิ้มแย้มแจ่มใสนะฮะ
แต่ว่าถ้าไปตรวจร่างกายตรวจสุขภาพจริงแล้ว
น้องสองคนสุขภาพไม่ดีแล้วนะคุณนะ
พักอาศัยอยู่ที่กระท่อมปลายสวนตรงนี้

ที่บ้านบางครามหมู่สี่ตำบลอ่าวตรงอำเภอวิเศษ
อำเภอวังวิเศษจังหวัดตรังนะครับ
สภาพของกระท่อมที่น้องพักเนี่ย
ก็มันเหมือนเป็นเพลิงพักคนงานก่อสร้างริมถนน
โดยน้องคนโตชื่อว่าน้องบอยอายุหกขวบ

ส่วนน้องคนเล็กก็คือน้องแดงอายุสามขวบเท่านั้นเอง

ผอมตาเหลืองเหมือนขาดสารอาหารนะฮะ
จากการที่เจ้าหน้าที่เข้าไปพูดคุย
คือคุยกับน้องบอยพี่คนโตนะฮะ
อายุหกขวบก็ยังคุยรู้เรื่องอยู่นะครับ

พ่อแม่ต้องออกไปกรีดยางรับจ้างกรีดยาง

หายไปแบบข้ามวันข้ามคืนเลยนะ
ทั้งคู่ก็จะต้องอยู่ด้วยกันเองสองคนเนี่ย
เวลาหิวเนี่ยตัวพี่ชายคนโตหรือว่าน้องบอย
ก็จะพาน้องแดงนะฮะออกไปเดินริมถนน

ชาวบ้านก็จะช่วยให้ข้าวให้ขนมด้วยความสงสารแล้วครับ
หลายต่อหลายครั้งนะที่น้องทั้งสองเนี่ย
เดินไปหาชาวบ้านแล้วชาวบ้านเนี่ยก็ถาม
หนูมาจากไหนกินอะไรหรือยัง

เด็กบอกว่าหิวข้าวยังไม่ได้กินข้าวเลยเลยนะฮะ
แม่ไม่อยู่เหรอชาวบ้านก็ถามไม่อยู่ครับอะไรอย่างนี้ฮะ
ชาวบ้านแถวนั้นเห็นสภาพแบบนี้ทุกวันเลยนะฮะ
ก็เลยสงสารนะครับให้ความช่วยเหลือ

เข้ามาช่วยเหลือดูแลเด็กอย่างจริงจังนะครับ
พวกเราก็จะช่วยกันค่ะ
พี่มายกบ้านปลูกบ้านใหม่แถวนี้ก็
มาเจอสภาพน้องเขาก็คือยายสามโมงเย็นแล้ว
หนูยังไม่ได้กินข้าวเลย น้ำตาตก
หันไปทางซ้ายพี่เขาก็เดินเข้าไปเอาข้าวมา
แล้วก็เปิดปลากระป๋องให้กิน
นี่ดูสิเด็กทั้งวันไม่ได้กินข้าวนะฮะ

พร้อมด้วยอบตอ่าวตรงรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
ลงพื้นที่ให้เข้าให้การช่วยเหลือ

แล้วก็ได้ประสานโรงพยาบาลเข้ามาช่วยดูแลด้านสุขภาพ
แล้วก็ให้ผู้นำชุมชนเข้ามาดูเด็กทั้งสองคนนี้หน่อย
เนื่องจากพบว่าเด็กมีพัฒนาการช้ากว่าเด็กปกติทั่วไป
โดยเฉพาะน้องแดงน้องคนเล็กวัยสามขวบ
คือสู้ผอมตาเหลืองเพราะว่าขาดสารอาหารด้วยนะครับ

เมื่อวานี้นางสาวแตงนามสมมุตินะฮะอายุ ยี่สิบสี่ ปี
แม่ของเด็กทั้งสองกลับมาหาลูกครับ
หลังจากชาวบ้านก็โทรศัพท์ไปให้แม่รีบกลับมาหน่อยนะครับ
โดยผู้เป็นแม่ก็เล่าเรื่องราวชีวิตให้ฟัง
บอกว่าเลิกรากับพ่อของเด็กไปนานแล้ว
ก่อนที่จะต้องพาลูกมาเช่าบ้านอยู่ที่นี่
แต่ต่อมาไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าบ้านครับ
ก็ต้องพาลูกน้อยออกจากบ้านนั้นเพราะไม่มีเงินจ่ายค่าเช่า
ก็ตอนแรกไม่รู้จะอยู่ที่ไหนเดินไปทั่วละคุณ
ชาวบ้านเข้าใจดีให้พักอยู่ที่ขนำแห่งนี้
แต่ทีนี้ผู้เป็นแม่ก็ยอมรับว่าไม่ค่อยได้อยู่กับลูกทั้งสองมากนัก
คือต้องออกไปรับจ้างกรีดยางที่สวนของสามีใหม่
อยู่ห่างออกไปประมาณห้ากิโลเมตร
แล้วก็ยอมรับทุกวันนี้ไอ้ค่าจ้างมารายได้มันไม่พอรายจ่ายเลย
แล้วก็บอกว่าถ้ามีใครใจดีคุณอันนี้ฟังแล้วมันสะเทือนใจนิดนึงนะ
ถ้ามีใครใจดีอยากจะรับลูกของฉันให้ไปอยู่ที่ที่ดีกว่านี้
เพราะฉันเลี้ยงดูไม่ไหวก็อยากให้ลูกไป
ซึ่งวันนี้ได้ตัดสินใจให้ทางเจ้าหน้าที่มารับลูกไปดูแลแทนแล้วนะครับ
เพราะหากลูกอยู่กับเธอก็คงต้องลำบาก
หรือหากมีคนที่พร้อมจะรับไปอุปการะนะฮะก็ยินดีพร้อมจะยกให้นะครับ
ผลไม้ว่าว่าเขาแม่จะไอ้ไอ้ไปอยู่ที่สถานสงเคราะห์ น่าจะยังไม่รู้ อืมซึ่งคิดว่าลูกจะไปไหม มันก็ไม่รู้กันผมก็ยิ่งไปก็ อืม
ถึงลูกไปนี่เสียใจไหมที่ไม่สามารถดูแลเขาได้
ครับ
ผู้เป็นแม่ก็บอกชีวิตมันอัตภัทเหลือเกินนะฮะ

ล่าสุดนะฮะทางอำเภอก็คุยกับทางพัฒนาสังคมนะ
ก็คงต้องเอาเด็กทั้งสองคนไปอยู่ที่บ้านพักเด็กก่อน
เพราะไม่งั้นถ้าอยู่ตรงนี้สองคนปล่อยไว้ไม่ได้แน่นอน
ก็ต้องรอส่งไปยังสถานสงเคราะห์ต่อไป
ทีนี้ใครจะดูแลขั้นตอนอะไรเป็นยังไงเนี่ยก็ต้องว่ากันไปอีกนะครับ
เพื่อให้เด็กมีทั้งพัฒนาการที่ดีได้รับการศึกษาด้วย